ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่บริเวณท่ามเรือจังหวัดหนองคายนะครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งแท่นวางหีบสแตนเลสบรรจุอัฐิและอังคารของหลวงพ่อคูณนะครับ
ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดนะคะคุณผู้ชม
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
โดยมีการอัญเชิญกล่องบรรจุเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ
ในการทำพิธีคือจะลงเรือลอ
หรือว่าเรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าของทางนรข.
แล้วก็จะมีพระสงฆ์สมณศักดิ์สี่รูปนะคะ
ก็ประกอบด้วยพระราชรัตนาลงกร
เจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายมหานิกาย

เจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายธรรมยุทธ์
พระศรีวชิระโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
และพระครูภาวนาธรรมโคสิต
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย

อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และผู้ถือกุญแจกล่องบรรจุอัฐิสี่คน
เจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
รวมแล้วเนี่ยนะคะเรือลอ

จำนวนผู้ที่จะลงเรือจะไม่เกิน สิบห้า คนนะคะ
ก็จะลงที่บริเวณจุดลงเรือ
เพื่อไปลอยอังคารที่บริเวณพระธาตุกลางน้ำโขง

ขบวนเรือก็จะเคลื่อนออกจากท่าเทียบเรือนรข.
โดยจะมีเรือเจ้าท่าหนองคายเป็นเรือนำขบวน
หลังจากนั้นค่ะก็จะตามด้วยเรือลหนึ่ง
เรือนรขอขนาบด้วยเรือตำรวจน้ำ
เรือตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมดแปดลำ
แล้วก็เรือเอกชนที่พาลูกศิษย์คนใกล้ชิดสิบลำ
ลำละ ยี่สิบห้า คนตามอยู่ท้ายขบวนนะคะ
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศจากบนฝั่ง
ที่มีการประกอบพิธีก่อนที่จะนำลงเรือลหนึ่งหกเก้านะคะ
ใช่ครับก็เป็นขั้นตอนของพิธีสงฆ์นะครับ
เนื่องจากว่ามีการอัญเชิญหีบสแตนเลสบรรทุก
เท่าอาทิตของหลวงพระคูณไปวางบนแท่นที่จัดเตรียมไว้

พระสงฆ์กำลังสวดเพื่อทำพิธีนะครับแล้วก็จะนำลงเรือต่อไป
นะครับ งานนี้ก็มีทางด้านของลูกศิษย์ไปเฝ้ารอดูพิธีกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
แล้วก็ไปกราบลาหลวงพระคุณเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างจะเข้มงวดเหมือนกัน
ขบวนเรือก็จะมีการลอยทวนน้ำลำน้ำโขงไปจนถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว
ระยะทางจากท่าเทียบเรือนรขอคือ ห้า กิโลเมตร
เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งได้กราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการหันหัวเรือกลับล่องมาตามลำน้ำโขง
จนถึงพระธาตุล่านองหรือว่าที่เรียกกันว่าพระธาตุกลางน้ำนั่นเองนะคะ
แล้วขบวนเรือก็จะมีการจัดริ้วขบวนโดยมีเรือลอหนึ่ง
วนรอบองค์พระธาตุสามรอบทำการโปรยเท่าอัฐิ
ลงในแม่น้ำโขงและเมื่อครบสามรอบ
ก็จะลอยกลับลำเข้าเทียบท่าเช่นเดิมเป็นอันเสร็จพิธี
ขบวนเรือทั้งขาขึ้นและขาล่องนี้นะคะจะใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมง
จึงคาดว่าจะแล้วเสร็จพิธีลอยอังคารก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ
และภาพที่คุณผู้ชมอยู่นี้นะครับเป็นเลขาธิการเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
นะครับแล้วก็ได้มีการนำพระสงฆ์นำคนที่ไปร่วมงานญาติ
รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติต่างรวมทั้งประชาชน
เป็นการสวดเพื่อขอเข้ามาก็ได้สวดเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็มีการวางพานพุ่มดอกไม้ทูบเทียน
เพื่อเป็นการขอขมาท่าวฐิของหลวงพ่อคูณปราชญ์แห่งที่ราบสูงนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของพิธีของการขอขมาเท่าอาทิตกันอยู่
โดยท่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะฮะ
วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ย
ก็จะแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาว
แล้วก็มีการเตรียมดอกไม้มาร่วมในการโปรยทานในพิธี
ระหว่างที่เมื่อสักครู่นี้มีการรอขบวนอัญเชิญเท่าอัฐินะคะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบเนี่ยก็มีสาธุชนที่รักและศรัทธาในหลวงพ่อคูณ

มีการตั้งโรงทานอาหารน้ำดื่มบริการประชาชนตลอดแนวซ้ายขวาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในภาพของบรรยากาศการสวด

โดยพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็มีพระสงฆ์นะครับ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมารวมทั้งญาติของหลวงพ่อคูณ
นะครับแล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องมีญาติโยมซึ่งไปเป็นสักขีพยาน
ลูกศิษย์ในพื้นที่รวมทั้งฝั่งลาวเองก็กำลังนั่งสวด
เพื่อเป็นการขอเข้ามากันอยู่ในขณะนี้
ตามภาพที่ผู้ชมเห็นเป็นภาพบริการสดเลย
จากท่ามเรือริมแม่น้ำโขงที่หนองคายนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายาม
เก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แล้วก็ในพิธีการลอยอัฐิและอังคารเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ขณะที่ลงเรือเพื่อที่จะไปทำพิธีลอยอัฐิและอังคารด้วยนะคะ